ไปเจอซากฟอสซิลอายุกว่า สองร้อยแปดสิบ ล้านปีเลยค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเราบุกไปที่บ้านยางจ่าหมู่๑๒
ตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ค้นพบสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ
เรียกกันว่าเป็นฟอสซิลหรือว่าสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ
ทางธรณีวิทยาบนแผ่นดินเพชรบูรณ์แห่งที่ยี่สิบสองนะคะ
มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปสำรวจ

พบว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นก้นท้องทะเลดึกดำบันมาก่อน
แล้วก็ยกตัวขึ้นมากลายเป็นเนินเป็นภูเขาเป็นแบบพื้นที่ดินแบบนี้นะคะ
แล้วก็เลยมีซากฟอสซิลสัตว์พืชใต้ท้องทะเลนานาชนิด

แล้วก็สันนิษฐานกันว่าน่าจะเกิดในยุคเพอร์เมียน
ก็คือช่วงอายุ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านปี
มันเกิดจากการสะสมของหินปูนใต้ทะเลนะคะ ต่อมาภูเขาไฟใต้ทะเลก็ระเบิดทำให้หินปูนและภูเขาไฟ
แตกกระจายเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยแล้วก็มีการเชื่อมกันใหม่โดยมีหินปูนเป็นตัวเชื่อม
พอเปลือกโลกเคลื่อนที่ดันตัวขึ้นสู่ผิวโลก
ก็เลยพบเป็นแนวกรวดเหลี่ยมซึ่งมีซากดึกดำบันจำนวนพวกจำพวกปาการัง
หอยฝาเดียวหอยสองฝาเรดิโอลาเรียนฟิลซูลินิกแล้วก็อื่นอีกมากมายค่ะ
ที่มันอยู่ในทะเลนั่นน่ะสิมาเจอในซากที่เป็นแบบนี้
ก็แสดงว่าแถวนี้มันน่าจะเคยเป็นท้องทะลงท้องทะเลมาก่อน
ดูแล้วมันเป็นเหมือนพวกสัตว์ทะเลนะคะ
โดยทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมกับหน่วยงาน
ก็จะพัฒนาที่นี่นะคะให้เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติดึกดำบัน
แล้วก็เตรียมเป็นที่ท่องเที่ยวต่อไป
รวมไปถึงเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรณีวิทยาด้วย
พร้อมจะสนับสนุนประกาศให้เป็นอุทยานธรณีเพชรบูรณ์เพิ่มขึ้น
เป็นแห่งที่ยี่สิบสองมหัศจรรย์ธรรมชาติทางธรณีวิทยา

แล้วนี่ถ้าเพิ่มที่นี่เข้าไปด้วยก็ยอดเยี่ยมเลย

ตอนนี้คิดแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยนะ
เขาก็หิวแล้วเมื่อกี้ไปตลาดมา

ตลาดน้ำคลองแห่นะคุณผู้ชมนะ
ที่สงขราถึงว่าล่ะเขาบอกถึงว่าล่ะก็ไปมาวันหลังก็มาโบกได้ จอดหรือเปล่า
ขอไปด้วย ขอติดรถไปด้วยนะ